โดยเฉพาะในต่างประเทศที่ตอนนี้คนต่างชาติเขารอดูอยู่
แล้วก็บางคนกำลังส่องกล้องดูอย่างใกล้ชิดนะครับ
เพราะว่าวันนี้เกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่า
ที่ฟลอริดาเนี่ยเขามีการไปตั้งกล้องเก็บภาพนี้เอาไว้เลย

ปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อพระจันทร์เต็มดวง
เคลื่อนที่เข้าใกล้โลกของเรามากที่สุด
นับได้ว่าเป็นการเคลื่อนที่เข้าใกล้โลกมากที่สุด

และถ้าหากว่าคุณผู้ชมพลาดชมในรอบนี้
ต้องรอดูปรากฏการณ์ทางธรรมชาติอันสวยงาม

สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด โอ้โหก็อีกประมาณสัก สิบกว่าปีเลยนะครับ
หรือต้องรอไปอีกประมาณสักก็สิบแปดปีตอนนั้นก็
เราสามคนถ้ายังดูไหว

ประชาชนต่างพากันทยอยออกไปรอชมปรากฏการณ์ซุปเปอร์มูล
บริเวณยอดเขาในเมืองกวาดาลาฮารานะครับ

โดยแต่ละคนเดินทางไปรอเฝ้าชม
แล้วก็บันทึกภาพปรากฏการณ์ซุปเปอร์มูลอย่างคึกคัก
นักดาราศาสตร์บอกว่าดวงจันทร์จะเคลื่อนที่เข้าใกล้โลกมากที่สุด
ในช่วงเวลาตั้งแต่ หกนาฬิกายี่สิบสามนาที

และถ้าหากว่าท้องฟ้าโปร่งไม่มีเมฆมาบดบัง
จะทำให้เราสามารถมองเห็นดวงจันทร์ที่มีขนาดใหญ่กว่าปกติถึงร้อยละสิบสี่
และมีความสว่างกว่าปกติประมาณร้อยละสามสิบ

ถัดไปครับไปดูกันต่อที่ซิดนีย์ออสเตรเลียครับ
บรรดานักท่องเที่ยวก็พากันขึ้นไปบนสะพานซิดนีย์ฮาร์เบอร์บริดจ์
เพื่อจะไปจุดชมวิวเห็นปรากฏการณ์ซุปเปอร์มูลอย่างใกล้ชิด
แล้วก็ชัดเจนมากที่สุดนะครับ
นี่คือบรรยากาศจากออสเตรเลียครับ

จะเห็นปรากฏการณ์ซุปเปอร์มูลได้ในช่วงกลางดึก
เวลาประมาณสักห้าทุ่มกับอีก ยี่สิบเอ็ด นาที
โดยจะเห็นดวงจันทร์มีขนาดใหญ่กว่าปกติประมาณร้อยละเจ็ด
และมีความสว่างกว่าปกติถึงร้อยละสิบห้า
ซึ่งทางกรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่า
ในช่วงที่เกิดปรากฏการณ์ซุปเปอร์มูลนั้น
อาจจะมีเมฆมาบดบังอยู่บ้าง
แนะนำให้ประชาชนตรวจสอบข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา

เพื่อรับชมปรากฏการณ์ซุปเปอร์มูนได้อย่างเต็มอรรถรสครับ